เพราะว่ามีเด็กชายวัยสิบปี

และปรากฏว่าปืนลั่นใส่ทำให้เด็กเสียชีวิตนะครับ
นี่เป็นสภาพศพของเด็กชายวัยสิบปีเท่านั้นเองนะครับ
กำลังเรียนอยู่ชั้นปสี่โรงเรียนวัดหาดสูง
ตำบลลาดตะเคียนอำเภอกบินบุรีจังหวัดปราจีนบุรี
ก็ถูกปืนลูกซองสั้นลั่นใส่บริเวณใบหน้า

แล้วก็ยังพบหมอนรองกระสุนตกอยู่ในที่เกิดเหตุ

เพื่อรอการพิสูจน์หาสาเหตุที่แท้จริงครับ
สอบถามหญิงอายุห้าสิบสามปีซึ่งเป็นย่าของเด็กชายคนนี้

ปล่อยให้หลานชายสองคนอยู่บ้านกันตามลำพังครับ
ขี้ควายเขาเอาขี้ควายห้าสิบกว่ากระสอบ ก็ไปเอาขี้ควายขึ้นรถช่วยเขาอยู่ แล้วเสร็จแล้วกำลังกลับเขาโทรบอก ก็หน้าเลิศกลับมาเลย ก็ปกติ

ก็อยู่ได้อันนี้ไม่พอชั่วโมงด้วย อืม เด็กเคยมี
พฤติกรรม ไม่เลยเขานิสัยดีมาก แล้วพ่อแม่เขาล่ะ
พ่อแม่เขาไม่ได้อยู่พ่อแม่เขาอยู่ต่างจังหวัด
เขาอยู่กับย่ามาแต่เล็กย่า
เลี้ยงมาแต่เล็ก ทางด้านของเด็กชายอายุ

มาแล้วก็ แล้วเราได้เราได้ยินเสียงปืนไหมเนี่ย เรา เราอยู่ไหนนะ ตรงนู้นเหรอเราเราทำอะไรอยู่ ได้ยินครับ อยู่ตรงนู้นครับ ตรงหน้าชานครับ แล้วผมก็วิ่งออกมาแล้วก็มานี่ครับ มันอยู่ตรงไหนอยู่ตรงไหน ได้ยินปืนอะ มันอยู่ข้างนอก เราเห็นพี่เขาเป็นไง พี่เขาทำยังไงลูกเขาทำ เขาจ่อตาอย่างนี้ครับ แล้วก็ยิง อ๋อเขา

ซึ่งคุณปู่นั้นจริงก็ได้ซ่อนไว้แล้วนะ

แต่ก็ไม่ทราบว่าเด็กไปหยิบได้อย่างไรนะครับ
ก็ถือว่าเป็นอุทาหรณ์เตือนใจกัน
สำหรับเรื่องของอาวุธปืนที่ต้องเก็บให้พ้นมือเด็กครับ